พาไปดูปูม้าใหญ่ยักษ์พาไปทงไปเที่ยวกัน

ถ้ามาไทยรัฐทีวีก็ต้องมาถ่ายรูปกับคุณชนะ
แต่คราวนี้เราจะพาไปที่สุราธานี
นอกจากที่เป็นสัญลักษณ์ถ่ายรูปแล้วยังบอกด้วยว่า
ปูม้าที่สุราชนี่แหละอร้อยจังหู้เหลือเกินนะจ๊ะ

เดี๋ยวมีโอกาส เหลือแต่เปลือกกระดอง

นี่คุณผู้ชมปูม้าตัวใหญ่สีฟ้าขาวที่เห็นอยู่เนี่ยนะ

สร้างออกมาอย่างสวยงามในเขตเทศบาลตำบลภูมิเรียง
ภายในบริเวณสวนสาธารณหาดแหลมโพหมู่ห้า
ตะมนต์ภูมิเรียงอำเภอชายาจังหวัดสุราชธานี
มีความสวยงามค่ะแล้วก็เป็นที่ประทับใจต่อผู้ที่พบเห็นนะ

ก็เป็นของนายยอดชายพันครุฑนายกเทศมนตรีตำบลภูมิเรียง
บอกว่าปกติเป็นคนที่ไปชอบไปเที่ยวตามที่ต่าง
เราก็สังเกตว่าเออตามที่ท่องเที่ยวเนี่ย
เขาก็จะมักตกแต่งสถานที่ให้สวยงาม
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปเก็บภาพประทับใจกลับไป
ก็เลยเกิดแนวคิดว่ากลับไปสร้างปูม้ายักษ์
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของชายหาดแหลมโพสุราธานีบ้างดีกว่า
จากการไปไปเที่ยวมาหลายที่เนี่ย
คือคือส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก่อนครับส่วนหนึ่งก็

แต่เราก็อยากจะให้คนในพื้นที่เนี่ย
มีจิตสำนึกเรื่องการอนุรักษ์

ผลักดันเรื่องการเพาะพันธุ์ปูม้าธนาคารปูม้า
แต่มันก็ไม่ค่อยจะสำเร็จสักเท่าไหร่วันนี้ก็เลยคิดทำ
เรื่องปูม้าขึ้นมาเพื่อเพราะว่าเป็นเป็นอาชีพหลักของคนที่นี่ส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งก็คือ อยากจะให้นักท่องเที่ยวต่าง
เนี่ยมีจุดแลนด์มาร์คมาแล้วก็มีจุดถ่ายรูปแต่ละสถานที่ที่ไปท่องเที่ยวมา
จะได้เก็บเป็นที่ระลึก อ่าสำหรับอ่า มาแล้วก็จะบอกว่าเอ่อ
เรามาที่นี่แล้วนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลภูมิเรียงบอกว่า
ปูม้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่บอกถึงอาชีพของคนที่นี่และที่สำคัญปูม้าสุราชมีรสชาติอร่อยหวาน
เรื่องลือไปทั่วสารทิศเลยนะคะแต่ที่สำคัญเลยคือเชื่อว่าจะเป็นการปลูกจิตสำนึกให้ชาวบ้านได้หวงแหน
แล้วก็อนุรักษ์ปูม้าเอาไว้ไม่ให้หมดจากท้องทะเลไทยนะคะนี่ก็เป็นไอเดียสำคัญนะ
ที่ได้ประโยชน์ทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยในเรื่องของการอนุรักษ์ด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นจุดสำคัญเลยที่ชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวมาจะได้เก็บภาพประทับใจกลับไป